ขอเชิญพับกบพบกับนี่
พี่สอนสินชัยต้องบอกว่าสอนสินชัยไหทองคำ
ใหม่ต้องเรียกให้ยิ่งใหญ่อลังการค่ะ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยปากหุ่นเป็นน้องสังกัดเดียวกันกับน้องลำไยและน้องยูกิเรียบร้อยแล้วค่ะ
คือแบบนี้นะคะเรามีโอกาสได้เจอพี่สอนสินชัย
ที่มาโปรโมทซิงเกิ้ลใหม่ที่บันเทิงไทยรัฐ

จริงแล้วคึกคักมากแดนเซอร์คือยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ
หลังจากจบรายการเสร็จปุ๊บนะคะก็ขออัปเดตชีวิตกันหน่อยค่ะ
จะบอกว่าพี่สอนอยู่ในวงการมาโอ้โหนานมาก

ที่สำคัญได้รางวัลการันตีแบบนับไปทั่วด้วยค่ะ
งานบังแบบนี้นะคะไม่รู้ว่าเป็นเพราะพี่สอนสินใจของเราเนี่ย

ดังนั้นค่ะเราก็เลยไปสอบถามมา

อย่าบอกใครด้วยจ้าอย่าบอกใครเด้อ
เพราะว่าอ้ายนั้นมีของพกเอาไว้ติดโตตลอดเลย

นั่นก็คือนี่เลยหน้าจอองค์พระซุ้มกอ

ภาษาไทยคือมีกูไม่มีจน
คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพี่สอนเนี่ยฟังแล้วขนลุกสู้เลยจ้า

ออกจากที่พักไปก็ลืมท่านไว้ที่โรงแรม
ก็มีความรู้สึกว่าเอ้าจังไหนจังใส่นอก
มีคนมาสะกิดคล้ายเหมือนว่ามาเตือน

หรือแม้แต่เวลาไปต่างประเทศเกิดทำสร้อยคอตกผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงค่ะ

ความแบบความแบบเขาประหลาดใจเกิดขึ้นก็คือว่าเจอสร้อยคอที่เดิมเลย
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือพี่สอนเชื่อว่าท่านเป็นคู่บุญคู่บารมีนั่นเองเนี่ยแหละค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังพี่สอนสินชัยเล่าเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
ก็คือองค์พระซุ้มกอ พิมพ์ขนมเปี๊ยะ รุ่นมีกูไม่มีจน
อันนี้คือพกพาไปตลอดไปเมืองนงเมืองนอกก็ไปด้วยตลอดครับ
เชื่อมีมีพี่คนนึงซึ่งเขาอะเขาจะเป็นลักษณะแบบว่า คนทรงอะ
ตั้งแต่เป็นศิลปินมาผมแฝนองค์นี้ตลอดไม่เคยเปลี่ยน
ตั้งแต่เป็นศิลปินมาก็คือแฝนองค์นี้ไว้ตลอด
แขวนภาษาอีสาน ใช่ค่ะใคร
มีของดีของขลังที่แบบว่าบูชาติดตัวมาเนี่ยมาบอกมาเล่ากันได้เอามาอวดก็ได้

ไม่ได้ทำมาจากตัวสัตว์นะแต่ก็บูชามานานแล้ว
ชีวิตก็ดีขึ้นในเรื่องของเมตตามหานิยม

เออใช่ได้แฟนด้วยตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่ามันก็เป็นจังหวะช่วงนั้นพอดี